เอาล่ะในวันที่น้ำมันดีเซลลิตรละสามสิบสองบาท
แล้วมันจะขึ้นไปถึงสามสิบห้าบาทในเบื้องต้น
หมูสามชั้นตอนนี้กิโลกรัมละสองร้อยสิบบาทที่ขอนแก่น
แล้วมันจะขึ้นอีกหลายอย่างฮะ
ผู้สื่อข่าวไปสำรวจนะครับราคาขายหมูที่ตลาดสดบางลำพูนะ
หมูสามชั้นและสันคอหมู
อยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยสิบบาท
ขณะที่หมูเนื้อแดงกิโลกรัมละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
ส่วนราคาหมูเป็นหน้าฟาร์มนะครับ
อยู่ที่กิโลกรัมละร้อยสองบาทครับ
นายสมหมายทองบ้านทุ่มนะฮะ

เล่าบอกว่าราคาเนื้อหมูจริงมันปรับขึ้นมาเรื่อย

กระทั่งมีการขึ้นราคาน้ำมันดีเซล
ราคาหมูก็ปรับราคาขึ้นไปอีกครับ
โดยแจ้งสาเหตุบอกว่าค่าขนส่งไงนะ

ส่วนลูกค้าที่มาซื้อหมูก็บ่นนะฮะ
บ่นแล้วไงบ่นแล้วซื้อน้อยลงสิครับ
บางรายก็บอกว่าไปซื้ออย่างอื่นกินแทน
แต่อย่างอื่นก็ไม่ใช่ถูกช่วงนี้

สับปะรดที่ตลาดเทิดไทยนะครับ
อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
นายศิรพบถนมวงนะฮะ
ท่านเป็นพ่อค้าขายสับปะรดเล่าบอกว่า
โอ้โหสับปะรดที่ร้านเอามาขายเนี่ยนะ

ค่าเช่านะครับเป็นค่าเหมารถเที่ยวละ ห้าพัน บาท
ขณะนี้น้ำมันดีเซลขึ้นไปเป็นลิตรละสามสิบสองบาทใช่ไหม

รถขนส่งในตลาดก็แจ้งของขึ้นราคา
เป็นเที่ยวละ ห้าพันห้าร้อยถึงหกพัน บาท
นั่นหมายถึงอะไรนั่นหมายถึงขายสับปะรดเนี่ย

เท่ากับว่ากำไรสับปะรดจะหายไปพันลูกอะ

หกพัน เออนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ
บอกจะปรับราคาขายขึ้นแพงก็ไม่ได้
ตอนนี้เพราะต้องเร่งระบายสับปะรดในสวน
แต่ถ้าแต่ถ้ามันไม่ไหวจริงกับพี่ทำไง
พี่ก็บอกว่าก็คงต้องขึ้นราคาสับปะรดด้วยแล้วล่ะ

เป็นลูกโซ่ไปหมดเลย ค่ะของแพงจมูกก็ต้องแยงค่าแรงก็ถูก เออ